คุณผู้ชมไปดูที่ภูเก็ตกันหน่อย
อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เด็กนักเรียนม หก คนนึง
บุกขึ้นไปถึงโรงพักที่มีตำรวจนั่งทำงานอยู่เต็มเลยนะคะ

วิ่งไล่แทงกระโดดข้ามโต๊ะกัน

จ้าละวันเลยคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันค่ะ

ถือมีดแล้วก็คือตำรวจกระเจิงอะ
โอ้โหปีนโต๊ะไปไล่
หลายคนก็มองว่าเด็กคนนี้เมายาหรือเปล่า

เป็นเหตุการณ์นักเรียนชายชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่ง
จังหวัดภูเก็ตคลุ้มคลั่งค่ะ
ถือมีดขึ้นไปบนสพเมืองภูเก็ต
แล้วก็พยายามไล่ฟันตำรวจที่กำลังนั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่

คนที่มารอแจ้งความบนโรงพักก็กระเจิดกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง
นักเรียนชายคนนี้เนี่ยอย่างที่เห็นปีนโต๊ะข้ามโต๊ะกันไปเลย
พยายามวิ่งหาเจ้าหน้าที่ให้ตำรวจที่แต่งเครื่องแบบพร้อมอาวุธประจำกาย

หลังจากที่เขาก่อเหตุกระโดดข้ามเคาน์เตอร์แจ้งความเมื่อสักครู่ที่เห็นในภาพไปแล้ว

ตำรวจก็ตามไปห่างนะคะแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้ในเวลาต่อมา
แจ้งไปยังผู้ปกครองให้มารับตัวโดยไม่มีการดำเนินคดีใดแต่

ทำไมอยู่เอามีดมาไล่แทงตำรวจถึงโรงพัก
เขาบอกว่าเขาถูกบอกเลิก
ค่ะมีแฟนแฟนบอกเลิก
เขาก็เลยรู้สึกเครียดเสียใจน้อยใจ
เลยบอกว่าอยากตายแต่ไม่ตายเอง

กะให้ตำรวจเนี่ยยิงตัวเองเขาให้ตายค่ะ
ก็เนี่ยเป็นสาเหตุ โอ้โห
ดีนะตำรวจใจดีไม่คิดไม่แจ้งความไม่ดำเนินคดี
ค่ะ ชั่ววูบนะคะอย่าทำแบบนี้นะ